ไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชคครับ เราแจกทั่วไทยถึงจะไกลเราก็ไปส่งมอบให้ถึงที่ เพียงดื่มเครื่องดื่มคาราบาวแดง
คันโซคูณสองแล้วส่งฝามาลุ้นโชค คุณก็จะมีโอกาสแบบนี้ แบบนี้
บาวแดงสิบบาท คุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
ยิ่งดื่มยิ่งรวยกับคาราบาวแดง
ง บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอ
มาพูดถึงเมื่อวานน้องใบตองคุณชิสายังขนลุกอยู่เลยเนี่ย
คุณยังปวดอีกเหรอคะ

บ้าแล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องการปวดท้องที่จะถ่ายเทยอะไร

ดีใจกับผู้โชคดีทองล้านคนที่ห้าครับ
จริงต้องแสดงความยินดีกับเศรษฐีทองล้านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ที่เรียกว่าได้รับรางวัลใหญ่จากคาราบาวไป
ก็มีทุนไปต่อยอดสร้างอาชีพมีกินมีใช้รวยรวยรวย สุดยอดเลยแต่
ย้ำตรงนี้นะอย่าเพิ่งถอดอกถอดใจกันไป
เพราะรถมอเตอร์ไซค์ก็ยังคงแจกต่อเนื่องกันไป
นี่แจกมาร้อยกว่าคันแจกต่อเนื่องจนถึงสิ้นปี
ส่วนทองล้านก็ยังมีจับแจกกันอยู่นะจ๊ะ
พ่อแม่พี่น้องจ๋ารีบๆส่งมานะจ๊ะ

บีบส่งเขียนบีบส่ง
บอกเลยว่ามีผู้โชคดีให้ได้เห็นเป็นตัวอย่างกันมาแล้ว

ทองล้านนี่ห้าคนแล้วนะ ใช่ไหม

ที่ใครอยากจะเป็นเศรษฐีง่ายเนี่ย
ก็ร่วมสนุกกับกิจกรรมพวกเราได้
ฝันถึงฝาบาวแดงอย่าแคลงใจ
รีบเขียนไปบีบไปส่งได้หนา
ฝันต่อมาฝันว่าได้ขี่มอไซค์
ฝันอะไรฝันดีไม่เหมือนฝัน
หรือจะมีโชคได้ฟรีคนละคันมอไซค์นั้น

แถมต่อยอดสร้างอาชีพเอ้ย เอออย่าเพิ่งเอ่

ตอนนี้ขอต่ออีกสักนิด

ขอฝันได้ลุ้นทองล้าน
จะกี่ล้านกับเขาสักหน่อย อืม

กันหนาแจกไม่ใช่น้อย
ทั้งมอไซค์ทั้งทองล้าน
ยิ้มหน้าบานสรานทั่วทุกภาคไทย
เอ่ย ไปลุ้นกันเอ่ย
เหี้ยเห้ย
โกยเลย

เดี๋ยวผมจ้องผมจ้องผมดูเลย

ดูซิว่าผู้โชคดีจะเป็นใครนะคะ

ไปเยอะมากสูงมาก คน
มาจากภาคอะไรทำอาชีพอะไรอยู่จังหวัดไหนจะได้รู้กันแล้ว

คุณรักศักดิ์ปลอด
โรงจากจังหวัดราชบุรี บอกเลยนะว่าทองล้านครั้งที่ห้าเนี่ยแจกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มีอะไรที่คุณกลมอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้บ้างคะ

จบนะครับยังมีอีก เพราะฉะนั้นเขียนทุกวัน

ความสนุกกันต่อกับรายการตลอดข่าว เย้ ยินดีด้วยนะพี่น้องครับ ยินดีด้วยนะคะได้ไปอีกหนึ่งคนแล้วและอย่างที่บอกเรายังคงแจกต่อเนื่องยาวๆไปจนถึงสิ้นปีเพราะฉะนั้นผู้โชคดีทองล้านคนต่อไปเนี่ยอาจเป็นคุณก็ได้นะ